เพลงเขาก็หวั่นใจคุณผู้ชมว่าเอ๊ะพี่ไมค์เนี่ยเตรียมจะหันหลังให้กับวงการเพลงแล้วหรือเปล่าบันเทิงไทยรัฐไม่ปล่อยให้แฟนเพลงคาใจค่ะ
เอาไมค์ไปจ่อปากสัมภาษณ์กันเลยนะคะโดยพี่ไมค์ก็ยอมรับว่า
มีการวางแพลนไว้ว่าอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้า
จะวางไมค์ร้องเพลงแล้วก็หันไปจับจอบจับเสียม
ทำไร่ทำนาทำการเกษตรตามสายเลือดรากเง่าลูกหลานชาวนาของตัวเองอยู่เหมือนกัน พออายุมากมันก็คิดเป็นเรื่องธรรมดาว่า เอ๊ะมันมันจะ ร้องเพลงจนอายุหกสิบมันก็คง
ไม่ไหวแล้วมั้งอะไรเงี้ยเพราะบั้นปลายชีวิตจะกลับไปใช้ชีวิตอยู่ท้องไร่ท้องนา ไปทำเกษตรสิ่งที่ตัวเองชอบสิ่งที่ตัวเองรักมันการทำเกษตรมันเป็นอาชีพที่มองแล้วถ้าเรามีการบริหารการจัดการดีมันยั่งยืนก่อนหน้านี้ครับก็จะร้องอีกไม่เกินสองปีหรือสามปี ก็จะขอหยุดลดบทบาทเรื่องของการร้องเพลงลง
อาจจะมีบทบาทอื่นขึ้นมาแทนโดยไปทำกิจกรรมเกี่ยวกับรายการ เกี่ยวกับรายการเกษตรของเราอะไรเงี้ย
นานทีอาจจะมีเพลงให้ฟังอะไรอย่างนี้ครับ
แต่ไม่ได้บอกว่าไม่ได้ทีเหมือนที่ผ่านมา
แฟนเพลงก็อย่าเพิ่งตกอกตกใจกันไปนะคะ
ยังไงเพลงของพี่ไมค์เนี่ยอยู่ในหัวใจของแฟนเพลงอย่างยาวนานและตลอดไปแน่นอน
ก็คืออาจจะไม่ได้ออกมาแบบถี่เท่าไหร่นานทีออกให้แฟนหายคิดถึงกันบ้างนะคะ
แต่จริงพี่ไมค์เองเนี่ยนอกจากทำการเกษตรเขายังทำน้ำพริกด้วยนะ

อร่อยไหมคะ แซ่บ ไหมคะ อร่อย แซ่บมากค่ะ